ตอนนี้ไปท่องเที่ยวกันแล้วก็ใกล้เวลาที่จะกลับแล้วทางหน่วยงานด้านการขนส่ง
ไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงบขศหรือว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
เขาก็ต้องเตรียมพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ที่จะเดินทางกลับเข้ามาในกรุงเทพนะคะหลังจากที่หยุดยาวกันไปหลายวันค่ะ
ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริษัทขนส่งหรือบขสนะคะเขาก็เพิ่มเที่ยววิ่งรถบขส รถร่วมรถตู้จากปกติวันละ หกพันสองร้อยสามสิบแปด เที่ยวเพิ่มอีกวันละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เที่ยวซึ่งจะรองรับผู้โดยสารได้สูงถึงวันละประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน คนหรือว่ารวมแล้วเนี่ยทั้งสามวันคาดว่าจะมีคนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกว่า สี่แสนห้าหมื่น คนค่ะ นอกจากนี้เพื่อบรรเทาความแอ
ได้ขออนุญาตกรมการขนส่งทางบกในการนำรถโดยสารไปจอดส่งผู้โดยสารที่กรมการขนส่งทางบก
ความสะดวกประชาชนและก็ขอความร่วมมือรถแท็กซี่
ให้เข้ามารับผู้โดยสารภายในสถานีขนส่งอีกด้วยค่ะ
ขณะที่ภูมิในการศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทย
หรือว่ารฟทนางนวลอนงวงจันทร์นะครับ
ว่าวันนี้จะมีผู้โดยสารทยอยเดินทางเข้ากรุงเทพ

ตั้งแต่วันพรุ่งนี้สองมกราคมไปจนถึงเช้าตรู่ของวันที่สามมกราคม
ตั้งแต่ในดังนั้นเนี่ยวันที่สองถึงสามมกราคมนี้ครับ
รถไฟก็ได้เพิ่มขบวนรถเป็นขบวนรถพิเศษหนึ่งเที่ยว

ศิลาอาจกรุงเทพอุบลราชธานีกรุงเทพอุดรธานีกรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่กรุงเทพนะครับ

ร้อยเก้าสิบสอง คน และก็ไม่มีรายงานเรื่องของอุบัติเหตุตก

โดยเส้นทางที่มีผู้โดยสารเดินทางหนาแน่นที่สุดก็คือสายใต้ครับจำนวนกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คน
และรองลงมาก็คือสายอีสาน สองหมื่นหนึ่งพัน คน และก็สายเหนือ สองหมื่น คนครับ
ส่วนเรื่องของสภาพการจราจรนะคะ บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามศูนย์
บริเวณทางแยกต่างระดับชำขวาง แล้วก็แยกเขาหินซ้อน จังหวัดฉะเชิงเทรา

ถ้าไปดูตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คล่องตัวสูง ยังไม่มีปริมาณรถสะสมนะคะ
ทางหลวงสายนี้เชื่อมต่อได้หลายเส้นทางค่ะ อย่างอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
และทางหลวงหมายเลข สามสี่แปด ซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมต่อจากอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์
ผ่านช่องตะโก ลงที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
โดยตำรวจทางหลวงฉะเชิงเทราเตรียมจะเปิดช่องทางการจราจรพิเศษ
เพื่อรองรับกับรถขาเข้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อให้การจราจรคล่องตัว ก็คาดว่าจะหนาแน่นวันที่ สอง แล้วก็ สาม มกราคมนี้ค่ะ